ถ้ามันมีบทเรียนจากคุณธนทรมาแล้วทำไมทีมกฎหมายของพรรค
หรือทีมบริหารพักหรือแม้กระทั่งตัวคุณทิมพิธา
ซึ่งเตรียมมาตั้งแต่ปีหกหนึ่งคุณธนทรโดนหลังจากนั้นด้วยซ้ำ
ทำไมไม่เลือกจะกำจัด อุปสรรคที่อาจจะใช้ได้
ในการทำลายเพื่อตัดสิทธิ์คุณทิม
คำถามนี้คือต้องการจะเปรียบเทียบระหว่างผมกับคุณธนทร
มันมีความแตกต่างในเรื่องของรายละเอียดเยอะพอสมควร
คราวนี้ ผมคิดว่ามันไม่มีความจำเป็นที่จะต้องไปตกหลุมเขา
แล้วก็ไปชี้แจงในเรื่องของรายละเอียดต่าง
ผมต้องรอดูคำร้องจากกรกตมาก่อน
ถ้ามีด้วยซ้ำใช่ไหมครับถ้ามีปุ๊บ
แล้วเราก็พร้อมที่จะชี้แจงเป็น step step step ไป
แต่ว่าตอนนี้ผมคิดว่ามันยังไม่ได้เป็นมีความจำเป็นที่จะต้องไป
สืบความยาวสาวความยืดแล้วก็ ตกหลุมเขาจนเราเสียสมาธิ
ว่าไอ้สองสามวันสุดท้ายเนี่ยในการที่จะทำให้ประชาชนเชื่อมั่น
ให้ประชาชนมีความหวังในการเมืองที่เราจะนำเสนอ
ผมก็คิดว่าผมไม่มีความจำเป็นที่จะต้องชี้แจงตอนนี้
ดิฉันมีอยู่สองสามมิติเพื่อให้คุณพิธาตอบได้ชัดเจนกว่านี้
แง่ของอีกไม่กี่วันจะเกิดการเลือกตั้งแล้วเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมุมกฎหมายมุมกฎหมายที่เรียนรู้สึกว่า
ไม่ว่าจะเป็นตอนอนาคตใหม่หรือตอนเป็นก้าวไกล

แต่เป็นมุมที่เกินกว่าจะควบคุมหรือประเมินเองได้
อ้างอิงจากที่คุณธนทรโดนนะนี่มุมกฎหมาย

มุมหลักการถ้า ถ้าเราถกเถียงกันแล้วดูจากสถิติ
หลักการก็ยังก็ยังสามารถที่จะเห็นต่างกันได้
แต่มุมที่สำคัญที่สุดคืออำนาจไม่ได้อยู่ในมือคุณค่ะ
อำนาจอยู่ในองค์กรซึ่งมีอำนาจในการใช้กฎหมาย
คำถามคือทำไมคุณพิทายังมั่นใจว่าจะรอด
เพราะมันไม่เหมือนกันซะทีเดียว
แต่ว่ารักษณะการเคลื่อนตัวของประเด็นมันเหมือนกันเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
อันนี้ผมว่าผมต้องเห็นต่างเพราะว่าต้องเห็นต่างกับคำถาม
แต่ว่าวิธีที่วิเคราะห์ในเรื่องของเงื่อนไข

นั่นมันเป็นสิ่งที่เราต้องตีให้แตกทีละเรื่องทีละเรื่อง
แต่ในเงื่อนไขของกฎหมายผมก็มั่นใจนะครับ
ในเรื่องของอำนาจแน่นอนว่ามันก็อยู่กับคนที่เป็นคนที่ควบคุมการเลือกตั้ง
ซึ่งจริงแล้วมันก็มี สิ่งที่อำนาจเขาทำได้ในหลายเรื่อง
การทำให้กรกตให้มีการเลือกตั้งที่ออกมาบริสุทธิ์ยุติธรรม
แล้วก็สะดวกกับพี่น้องประชาชนก็เป็นสิ่งที่เป็นอำนาจที่เขาจะต้องทำอยู่
เพราะฉะนั้นจริงแล้วผมคิดว่าเรื่องของผมเป็นเรื่องที่จิ๊บจ้อยมาก
แล้วก็ไม่ได้คิดว่ามันจะต้องเป็นเรื่องที่เปรียบเทียบกับคุณธนทรได้หรอ
อันนี้เป็นสิ่งที่ผมรู้สึกว่าเห็นต่างพอสมควร
แต่พอวิเคราะห์มาเป็นช็อตอย่างที่เมื่อกี้เราพยายามแยกออกมาเป็นก้อน
ค่อยคุยกันทีละเรื่องเนี่ยมันก็มีความแตกต่างในลักษณะนั้นเหมือนกัน
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เห็นด้วยกับวิธีการที่แยกออกมาวิเคราะห์เป็นข้อหนึ่งข้อสองข้อสามเนอะ
แต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยมันมีรายละเอียดที่แตกต่างจากเคสคุณธนทรเยอะพอสมควร

คุณพิทาเข้าใจเข้าใจใช่ไหมคะว่าตอนนี้ตัวเองกลายเป็นเป้าแล้วเรียบร้อย
เข้าใจตั้งแต่ก่อนมารายการคุณจอมขวัญเพราะว่าการเป็นนักการเมืองนะครับ
แล้วก็ประสบการณ์ที่เคยเห็นผ่านมามันมันมีสิ่งที่เราต้องพร้อมที่จะยอมรับการตรวจสอบ
ยอมรับการวิจารณ์อย่างมีวุฒิภาวะ แล้วก็สามารถที่จะ ตอบสนองไม่ใช่แค่ตอบโต้อย่างเดียว
คือการที่จะตอบสนองกับตอบโต้ก็ไม่เหมือนกันเวลาในการที่จะทำแบบนั้นก็ต่างกัน
ตอนนี้สิ่งที่เราจะต้องตอบสนองก็คือความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชน
ทำให้เขามั่นใจได้ว่าเมื่อการเลือกตั้งสิบสี่พฤษภาไปเขาจะได้อะไรในการที่เลือกเราเข้าไป
ร้อยวันแรกทำอะไรหนึ่งปีแรกทำอะไรแล้วก็หนึ่งสมัยแรกทำอะไร
ผมว่าอันนี้มันเป็นสิ่งที่น่าจะเป็นสิ่งที่ตอบสนองมากกว่า
แน่นอนถ้าเกิดไปเสียเวลาตอบโต้ในเวลาที่เหลืออีก สี่สิบแปด วัน
แล้วผมเลือกที่จะตกเล่นเกมตามเกมเขาทั้งที่ก็เห็นอยู่แล้วว่าคุณธนทรก็เสียสมาธิ
เสียเวลาไปขนาดไหนรวมถึงคนอื่นเนี่ย
ผมก็เลยคิดว่าเนี่ยเรามาแล้วเดี๋ยวเราพร้อมเรามีหลักฐานพร้อมที่จะเห็นคำร้อง
ผมยังไม่เห็นผมก็ไม่รู้ว่าผมจะตอบโต้เรื่องอะไรด้วยซ้ำไป
เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือต้องตอบสนองความต้องการของคนที่จะไปใช้สิทธิ์วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม
จากตัวคุณพิธาโดยเฉพาะนะคะแต่ว่าถ้าถ้าเรามองว่าก้าวไกลกำลังโดนอย่างที่อนาคตใหม่โดนซึ่งเริ่มต้นจากตัวบุคคลด้วยแล้วก็พรรคด้วยเนี่ยนะคะคือเชื่อหรือเปล่าว่าถ้าถ้านะคะ
ถ้าคุณพิธาต้องเจอบทสรุปเดียวกับคุณธนทรมันจะเคลื่อนมาสู่พรรคก้าวไกลที่จะเจอบทสรุปเหมือนกับอนาคตใหม่ได้เตรียมเอาไว้ไหม
ก็อย่างที่บอกว่าก็ต้องไม่กังวลแต่ก็ต้องไม่ประมาท
ถามว่าเชื่อไหมว่ามันเป็นท่าแต่มันเป็นท่าที่คำใหญ่กว่าที่เมื่อกี้คุณจอมขวัญพูดไปเป็นท่ายาวๆ
เพราะว่าแน่นอนว่ามันก็ต้องมีบทเรียนในการที่จะต้องเตรียมตัวใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวหรือว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับของทางพรรคก็ตาม
นะครับการวางแผนต่างๆ เพื่อที่จะให้เราป้องกันตัวเองได้โดยที่ไม่ได้ประมาท ไม่ได้มีช่องว่างให้ให้สามารถที่จะเกิดขึ้น
ที่จะทำให้เราไปตามความฝันของเราแล้วก็ความฝันของประชาชนอีกหลายคนมากพอสมควร บทสรุปของจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยไทย ปี หกหก ใครจะเป็นผู้ยืนหนึ่งในครั้งนี้ ผมสดตลอดทั้งวันกับบรรยากาศการเลือกตั้งในทุกช่วงข่าว และวิเคราะห์ผลจากกูรูการเมือง
ชื่อดัง ติดตามไปพร้อมกันกับเกาะคูหาเลือกตั้ง หกหก อาทิตย์ที่ สิบสี่ พฤษภาคม ตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบ